คุณเรืองไกรว่าไงอะนะครับจะท้อจะถอยหรือจะยังไง
คุณเรืองไกรบอกว่าเดินหน้าสุดริ่มทิ่มประตูเข้าไปเลย
ไม่ท้อไม่ลดละเลย นี่แหละครับนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ
แต่งชุดลำลองนะครับตามที่ท่านชอบเสื้อลายดอกกางเกงขาสั้น
สีสันนะ อ่าสีสันสีสันไปกรกตไปยื่นหลักฐานเพิ่มด้วยนะ
ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเกี่ยวกับไอ้หุ้นไอทีวีนี่แหละดูชุดซะก่อน
มีสำเนารายการที่นายพิธาโอนหุ้นให้กับน้องชายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็สำเนาหมายเหตุประกอบงบการเงินไอทีวีณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
รวมถึงสำเนานะครับข่าวคำให้สัมภาษณ์ของนายพิธา
โดยนายเรืองไกรบอกว่าถ้าไปดูรายการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
การหมายถึงหนังสือเนี่ยที่เขาเอามาเนี่ยนะคนถือหุ้นต้องเห็นเพราะมันระบุ
ชัดเจนว่ามีแผนที่จะทำสื่ออยู่ตลอดเวลาและในห่วงเวลาเดียวกันครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวาน เกิดตัวแทนหมู่บ้าน อืม
ตัวแทนหมู่บ้านก็คือตัวแทนด้อมส้มอะ
พูดกันง่ายๆทนายรัชพลศิริสาครครับ นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง นะครับ
ให้สอบสวนนายคิมสิริทวีชัยนะครับ กรรมการผู้อำนวยการบริษัท
กรณีเอกสารบันทึกการประชุมขัดแย้งกับวิดีโอบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น
พบว่ามีการกลั่นแกล้งนะครับหรือ ยื่นเอกสารเท็จก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดี ทนายรัชพลบอกว่าเขาขอเป็นตัวแทน
หมู่บ้านมาแจ้งความเพราะเห็นแต่ละฝ่ายก็เอาพูดแต่ว่าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายแต่ไม่มีใครแจ้งความสักคนเดียวแล้วจะติดคุกได้ยังไงอะ
ยืนยันว่าในฐานะพลเมืองดีสามารถแจ้งความได้หากพบสิ่งที่มีพิรุธ
หรือเข้าข่ายกระทำความผิดครับ แต่ถามว่าการแจ้งความของนายรัฐพล
นะครับ จะทำให้ นายเรืองไกรนะครับมีปฏิกิริยายังไงไหม
คุณเรืองไกรนายเรืองไกรตอบโต้กับทนายรัชพลบอกว่า
แค่คันคันนิดหน่อยไม่ได้สนใจอะไร ถ้าจะเตะสกัดกัน
ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่านี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ
แต่จริงนะทนายรัชพลนะเมื่อวานใครใครฟังเสียงนะ
ครับ ใครฟังเสียงสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ เขาเนี่ยพูดถึงนะ อืม
พูดถึงทางคุณคิมเนี่ยได้แบบว่าโอ้โหร้อนแรงจริง เออ
โอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วเรื่องที่คนสงสัยว่าเอ๊ะคุณเรืองไกร ลีกิจ วัฒนะเนี่ย ช่องทางในการลงทุนที่
ได้รับข้อมูลมาจากคุณนิก
คุณนิกแสงสิริอนาวินหรือเปล่าที่เป็นผู้สมัครสอสอของพรรคภูมิใจไทย

คนนี้คือคนที่บอกว่ารับโอนหุ้นมาจากในนิก

คุณผู้ชมได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของเขาไหม

ลองฟังหน่อย

ก็ซื้อจากรุ่นพี่ที่สนิทเหมือนที่พูดนั่นแหละค่ะ

ผมไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะเจตนา
ที่จะไปทำร้ายใครหรือไปขัดขวางใครถูกไหมคะ
จริงสื่อจะต้องเซ็นเซอร์ชื่อผมตั้งแต่วันแรกที่ออกข่าว
นะครับเขาไม่ได้เซ็นเซอร์ชื่อผมเลย

ผมสามารถฟ้องกลับได้ด้วยนะต้องบอกอย่างนี้เลย

อันนี้ขอบคุณคลิปจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะ

คุณพานุวัฒน์ขวัญยืนบอกว่าไม่ได้เป็นนอมินีใคร
ไม่ได้มีการไป สมคบคิดกับใคร

อยากลงทุนก็เลยปรึกษารุ่นพี่ก็คือคุณนิก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณนิกคุณพานุวัฒน์นะ

ดอมบอกเฮ้ยพี่เบิร์ดดอมมีตัวหนึ่ง โอทีวี
คือเป็นหุ้นที่ทำสื่อทำสื่อแต่ว่าพี่เบิร์ต

แล้วก็เหมือนจะมีคดีความฟ้องร้องอยู่
แต่ก็ก็ดีนะ พี่ลองดูไหมล่ะหุ้นตัวเนี้ย อ่า ฟังแค่นี้ก็ไม่อยากลองแล้วป่ะ มีตัวอื่นแนะนำไหมคือพี่ พี่ไม่ได้มีเงินเย็น ใช่ไหม
ถ้าจะแนะนำการลงทุนเออจะเป็นอย่างนี้จริงเหรอ สลับมาดู ค่ะ